เราไปติดตามอาการของปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับ
นักมวยที่แม่ต้องตอนนี้คนให้กำลังใจส่ง กำลังใจไป ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดอาการยังไม่ดีครับคุณผู้ชมครับ
ทีมข่าวตรวจสอบไปที่ครอบครัวของคุณปานเพชรมาชี้แจง
บอกว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะ คือคุณปานเพชรยังไม่เสียชีวิตแหละ
ครอบครัวปรึกษากับแพทย์ที่ผ่าตัดแล้ว
เซ็นยินยอมให้หยุดใช้ยากระตุ้นเพื่อการรักษา
แต่ให้ใส่เครื่องช่วยหายใจเอาไว้ รอปาฏิหาริย์ ค่ะ
แต่คุณผู้ชมครับคุณปานเพชรก็มีอาการปอดติดเชื้อเพิ่ม
ขึ้นมาอีกนี่คือจังหวะที่หลับกลางอากาศแล้วก็กระแทกลงกับเวทีฮะ
หลายคนอยากรู้ว่าเขาทำยังไงเขารู้สึกยังไงโอ้โหคุณผู้ชม
ตอนนี้นะนะฮะทุกคนในค่ายรู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ครอบครัวของปานเพชรแล้วมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวคุณปานเพชรสองหมื่นบาท
บอกว่าเอาไว้เป็นค่าเทอมลูกของปานเพชรในยามที่ปานเพชรยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
นำทางให้เขากลับมาหาครอบครัวขอให้ปาฏิหาริย์มีจริง นี่คือสปิริตของคู่แข่งขันครับ
คุณผู้ชม ผลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ท่านมีฐานะเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยด้วย ท่านมอบหมายนี่ฮะ
เห็นแจกันดอกไม้ที่อยู่ในมือของญาติไหมครับท่านส่งตัวแทนไปมอบให้กำลังใจคุณปานเพชรและครอบครัวครับ
เราเองข่าวเย็นไทยรัฐก็ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงคุณปานเพชรกลับมานะครับ ค่ะ